คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้นะคะที่จังหวัดพังงาค่ะ
ไปพบศพรอปภคนนึงถูกแทงตายอยู่ในสวนปาม
ญาติก็ตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น
ญาติของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเขาไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครมาก่อน
แล้วก็เป็นคนดีมากนะคะเขาสงสัยแบบนี้
สงสัยว่าเอ๊ะไปเดินอยู่ในสวนปามแล้วเห็นคนไปขโมยปาล์ม
หรือไปเห็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

เพราะอยู่ดีไปตายอยู่ในสวนปามแบบ
ไม่มีที่มาที่ไปอะค่ะ
ตำรวจภูทรท้ายเหมืองพร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่
พิสูจน์หลักฐานรวมถึงกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอินหยานมุ่งกิจ
อายุห้าสิบแปดเป็นรอปภศูนย์จำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง

เสียชีวิตอยู่ในสวนปาล์มน้ำมันที่อำเภอท้ายเหมืองอะนะคะ
เป็นสวนปาล์มน้ำมันของเอกชนนะคะ
ริมชายหาดบ้านบ่อดานมีบ้านพักชั่วคราวอยู่แถวนั้นด้วย
ห่างจากบ้านหลังนั้นประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร
เป็นร่องสวนปาล์มน้ำมันนะคะก็พบศพในอินหยาน
หงายใส่เสื้อเชิดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำเป็นกางเกงลายลายนะคะ
มีบาดแผลจากของมีคมที่ขมับซ้าย
ใต้ขาซ้ายกลางศีรษะข้อมือขวาหน้าขาซ้าย
ถลอกด้วยที่หลังมีร่องรอยถูกสัดกัดแทะที่เท้าด้วย
คือหลายจุดนะคะที่มันเป็นบาดแผลค่ะคาดว่าถูกแทง
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ห่างจากศพเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ตายตกอยู่
ห่างไปอีกหน่อยมีมีดพระมีรองเท้าของผู้ตายวางอยู่
ห่างไปอีกมีหมวกเป็นหมวกแก๊ปสีกรมท่า

เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
ทีนี้คำถามสำคัญคือเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นกับนายอินหยานคนนี้
จากการพูดคุยกับน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
เธอบอกว่านายอิ้นหยานหรือบังหนุ่ยเนี่ยไม่เคยทะเลาะกับใครจริง
เป็นคนโลกส่วนตัวสูงด้วยซ้ำไม่สูงสิงอะไรกับใครนิ่งเงียบ
สงสัยว่าบังหนุ่ยเนี่ยเดินผ่านตรงนั้นแล้วเห็นการกระทำความผิดสิ่งผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่า
ไปเห็นคนขโมยปาล์มไปเห็นคนเสพยาเสพติดไปเห็นประเด็นเรื่องยาเสพติดอะไรไหมคนร้ายฆ่าปิดปากหรือเปล่าเขาสงสัยแบบนี้ค่ะ มาที่นี่นี่เขาจะมาบ่อยเป็นที่พักผ่อนเขาชายลี กลางคืนเขาทำการกลางวันเขากินข้าวกินได้เซ็ตแต่ว่าก็ติเป็ดว่าเขาก็โบบังยกข้องบังเซ็ตเขาก็โบบังกูชายลีเดียวก่อนไม่มีอะไร
พูดเป็นลางเออกูไม่ทุกโคกับคนนู้นคนนี้ก็ไม่มีนั่น เรื่องการเรื่องงานก็ไม่พูดอะไรอาจจะว่า มี พวกขี้ ยา หรือว่าพวกที่มาหลัก ปามที่ นี่ อ่า นะถึงก็เออเห็นว่าไอ้นี่ข้าโออยู่อาจจะว่ารู้จักกับคนความ ส่วน อ่าก็ เลยก็ ไอ้นี่ก็คือก็ต้องมาจัดการในมันใน รู้ว่าบ่ได้บาง ไม้ ไปท่า ก็ได้เลยนะทำกูเยอะได้ได้เลย อ๋อ มันไม่ เถียวไหน อื มอ๋อกลัว ประเด็นที่ว่ากันถ้าว่าเทง

พี่สาวของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางหนับอายุห้าสิบ
ช่วงสายของวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ

ไปเดินเล่นแถวริมชายหาดหน่อยนะ

หนุ่ยก็จะไปเดินพักผ่อนริมหาดอยู่บ่อยอยู่แล้ว
ปกติแล้วบังหนุ่ยก็จะกลับมาเที่ยง

พี่สาวไม่เห็นบังหนุ่ยกลับมาบ้านก็โทรศัพท์ไปตาม

แล้วก็ถึงเวลาไปทำงานของบังหนุ่ยแล้วอะ
เพราะว่าบังหนุ่ยทำงานเป็นรอปภเข้าเวรกลางคืน

พี่สาวบางหนุ่ยบอกว่าน้องชายเป็นคนเก็บตัวเงียบ

หรือก็ไม่แน่ใจนะอาจจะมีปัญหาแต่ไม่เคยเล่าให้พี่น้องฟัง

บางหนูแกเป็นคนที่ว่า
แกไม่สูงสิงกับใครแกอยู่ส่วนเขาเอง

เขาไม่คนเยอะเขาก็ไม่อยากเขาไม่อยู่ด้วย
มันทำเกินเหตุนะมันเฮี่ยมเกินนะ

จ๊ะกลัวจ๊ะมันทำงานกลางคืนเหมือนกัน

ถ้าออกทำงานกลางคืนเผื่อบางทีว่าคนนะ มัน ก็กลัว
อีกเพราะจ๊ะก็ออกทำงานกลางคืนเหมือนกัน
ศพอะค่ะครับเป็นสวนปามของเอกชนนะคะพื้นที่ยี่สิบไร่รอบๆมันก็
ข้างเปลี่ยวไม่มีคนเท่าไหร่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ลึกด้วยนะคะ
มีบ้านพักคนเฝ้าสวนอยู่หลังหนึ่งบ้านพักนี้ก็ไม่มีใครอยู่
แต่สวนปามตรงนี้เป็นทางผ่านไปหาดบ่อดาน
ก็เหมือนกับที่พี่สาวบังหนุ่ยบอกอะค่ะว่าบังหนุ่ยเดินไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปเดินเล่นริมหาดนะ
มันเป็นทางผ่านผ่านตรงนี้ได้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกผู้ใหญ่สมยศแก้วล้วน
ก็เล่าให้ฟังว่าเดือนกว่าที่ผ่านมาสวนปามตรงนี้
เคยถูกขโมยมาขโมยปาล์ม

ก็เลยไม่แน่ใจว่าปมเหตุในครั้งนี้มันคืออะไร
ช่วงนี้ปาล์มน้ำมันก็ราคาแพงนะ
แต่ก็ส่วนอื่นสวนอื่นมันก็ไม่มีขโมยที่จะไปขโมยปาล์ม
แต่ตรงนี้มันเคยมีก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่า ถ้าเรื่องยาเสพติดมันก็พอมีบ้างนะทุกหมู่บ้านนั่นแหละเรื่องยาเสพติด ค่ะแต่ส่วนนั้นเขาเคยมีการถูกขโมยตามไหมคะ นานหรือยังคะ มี ก็นั่นน่ะที่บอกว่า โดนที่ว่าเจ้าเจ้าไปคนดูแลนะเขาไปแจ้ง แล้วก็ตำรวจเขาก็มาจับไป จับรถอะประมาณสักเดือนกว่าได้มั้ง
ทางผู้กำกับสพท้ายเหมืองก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
กำลังเร่งสอบปากคำพยานแวดล้อมเรียกบุคคลแวดล้อมของผู้ตายมาสอบปากคำ ห้าหก ปากได้แล้วอะค่ะ
ยืนยันว่าคดีนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนคาดว่าจับคนร้ายได้เร็วนี้แน่นอน
ตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคแปดและชุดสืบสวนภูธรจังหวัดพังงาร่วมกับชุดสืบสวนสภ.ท้ายเหมืองนะคะก็กำลังหาเบาะแสคนร้ายอยู่ค่ะ ครับ